เหลืออีกสามจังหวัดไม่ใช่สามวันนะ

จะเข้าสู่เขตแม่สาย

ก็คือจะจบสิ้นภารกิจห้าสิบห้าวัน

พลังเพราะว่าต้องเริ่มขึ้นเนินเขาแล้ว ใช่วันอาทิตย์วิ่งต่อนะคะดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะวันที่
ของโครงการเก้าคนละเก้าออกวิ่งแต่เช้าเหมือนเดิมค่ะ
คุณก้อยรัชวินสวมหมวกสีชมพู

จากบริเวณโรงเรียนบ้านแม่เชียงราย

บ้านแม่เชียงรายวิทยา
นาทีจุดเช็คพอยต์จุดแรกก็คืออู่ช่างชัยรถยนต์ในอำเภอเถิน
ระยะทางจุดแรกเนี่ยนะคะยี่สิบเอ็ดกิโลเมตรเซตนี้มีคนช่วยวิ่งด้วย
มีคุณอุ๋ยบุดาเบลส มีคุณเปอร์สุวิกรมเป็นพิธีกรชื่อดัง
คนนี้นะคะคุณเปอร์ร่วมวิ่งด้วยถึงแม้สภาพอากาศจะเย็น
เมื่อวานนี้ สิบเก้า องศานะคะแต่ว่าประชาชนก็มายืนรอต้อนรับ
ให้กำลังใจแล้วก็ถือป้ายพี่ตูนสู้
ครับ อันนี้เช้านี้ใช่ไหมฮะ เช้านี้นี่เข้าเซตสองแล้วนะครับ
ค่ะสำหรับเส้นทางการวิ่งวันนี้นะคะเซตที่สองเนี่ยจะวิ่งออกจาก
อู่ช่างชัยโรธยนต์ไปจบที่ปั๊มปตทเถิน
ตอนนี้วิ่งแล้ววิ่งแล้วเซตสอง เซตที่สามส่วนเซตที่สามใครที่จะไปรอนะคะ
จากปั๊มปตทเถินไปจบที่โรงงานชะแล็กจบจุดสุดท้ายที่ครัว
โคตรแซ่บร้านอาหารป่าริมถนนพะหนโยธินในอำเภอเถิน
จังหวัดลำปาง ในวันนี้ก็จะมีเพื่อนนักแสดงมาร่วมวิ่งอีกนะคะ
มีเป๊กวงซิลมีทีเจ็ดเซตเตอร์คุณป๊อปปองกูล
อันนี้วิ่งได้นะคุณป๊อปป๊อปปองกูล
คุณโอ๊ตปราโมทคุณโอ๊ตปราโมทปาธาน
และคุณหนุ่ยพงศุกร์หิรัญพฤกษ์ก็จะไปร่วมวิ่งด้วย
ที่คุณผู้ชมเห็นก็บรรยากาศตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
ของวันนี้ที่วิ่งที่อำเภอเถินที่จังหวัดลำปาง
เที่ยวเถินถือว่าเป็นเส้นทางระยะยาว

เส้นตรง เส้นตรงยาวมากนะครับ
ดังนั้นพี่ตูนก็วิ่งในเส้นตรงนี้ก่อน

ใครที่ขับรถก็ต้องผ่านเส้นทางนี้

เข้าสู่ช่วงดอย

นะฮะอันนี้ก็คือเช้าวันนี้ครับ
ไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อย

วานนี้เซตสุดท้ายที่เขาบอกคึกคักเป็นพิเศษ
นอกจากคึกคักคนที่มาร่วมบริจาค

เพราะว่ามีคุณเวียสุโกลวัฒน์มาวิ่งด้วย

ควงเบลล่ารานีมาวิ่งด้วยการออกกำลังกายด้วยกัน
เขาก็เลยบอกว่าบรรยากาศการวิ่ง
ทำไมมันหอมหวานชื่นใจขนาด

แค่พี่ตูนกับพี่ก้อยเราก็จะแย่อยู่แล้วนะคะ

คุณบอยปกรณ์ฉัดบริรักษ์

ออกวิ่งจากบ้านดงสามสิบในอำเภอสามเงาจังหวัดตาก
แล้วก็มาสิ้นสุดที่โรงเรียนบ้านแม่เชียงรายวิทยา
ในอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางนะคะ
ระยะเซตสุดท้ายนี่ก็ สิบสอง กิโลเมตร
ถือว่าเป็นอำเภอแรกของลำปางเมื่อวานนี้ที่แตะเขตลำปางเป็นครั้งแรก
และเมื่อตูนกับคณะวิ่งเข้าเขตอำเภอในจังหวัดลำปางเนี่ยนะคะ
มีเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่วะในอำเภอเถิน
เข้าแถวแล้วก็ติดป้ายคำว่ายินดีต้อนฮับไอตูน

ยินดีต้อนฮับครับยินดีต้อนฮับเจ้า
รอต้อนรับอยู่ที่บริเวณริมถนนนะคะ
ทีนี้ทันทีที่ไปถึงจุดเช็คพอยต์สุดท้ายที่ลำปางมีเซอร์ไพรส์ด้วย มีการเตรียมขบวนกลองยาว
มีแตรวงแล้วก็ฟ้อนรำแบบชาวเหนือต้อนรับพี่ตูนแล้วก็คณะ
สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก
จบเซตที่สี่วันสุดท้ายสนุกสนาน

อีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับใครที่เข้าไปดูในเพจเก้าคนละเก้าแล้วแล้วก็
เขาจะมีวิธีด้านขวาสุดเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้วิธีที่จะบริจาค

นี่กางเกงยีนขาเดฟพร้อมลายเซ็นตูนบอดี้แลม
เพจนี้เขาประมูลภาพของพี่ตูนตอนเรียนมปลายไปแล้วไง

ซึ่งตูนถอดแล้วก็คว่างให้กับแฟนคลับ

กางเกงปกติถอดเสื้อพี่ตูนถอดกางเกง

ซึ่งผู้ที่ได้ไปครอบครองคือคุณแจ็คกิจประจาน

เอาความทรงจำส่วนตัวกับกางเกงตัวนี้
ก็คือการบริจาคเงินให้กับ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

ผมมีความสุขกับกางเกงพี่ตูนแล้วตอนนั้นผมได้มานะ

ตอนนี้อยากแบ่งปันความสุขบ้างเอามาประมูลนะฮะ

ใช่ค่ะเริ่มประมูลตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้ว
ก็เริ่มเปิดประมูลประมาณทุ่มสิบเก้านาที
สิ้นสุดประมูล สิบเก้า ธันวาคมนี้
เวลาหนึ่งทุ่มสิบเก้านาทีเวลาดีนะคะวันอังคารนี้นะคะ
ทุ่มทุ่มนิดเท่านั้นเองนะคะ
เอาล่าสุดเนี่ยเปิดไปแค่เมื่อคืนที่ผ่านมานี่เอง
ราคาประมูล สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบสอง บาทแล้ว

ก็เมื่อวานี้ถ้าพูดถึงศิลปินดารานะ
ก็มาร่วมวิ่งหลายคนคุณเอคุณโย
คุณเออัญชาลีกับโยยศวดีนะหัสดีวิจิตรนะพี่น้องนะครับ

ใช่แล้วมีคุณแจ็คแฟนฉันนะครับ
แล้วก็มีคุณโน๊ตอุดมแต้พาณิชย์กับพี่ฮายอภาพร
คุณโน๊ตกับพี่ฮายไม่ได้ไปวิ่งนะพี่ฮายไม่วิ่ง
มาพาก มาพากเสียงในในเพจเก้าคนละเก้าไลฟ์สดนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้มีดีเจพุทธกับคุณจุ๋ยวรัฐยาด้วย

ก็เลยกลายเป็นแบบมันหวาน

เมื่อวานคุณบ๊วยคุณพรีมคุณปามคุณบอยปากรเยอะเลย
คุณเล็งเห็นศิลปินบ้างไหมตอนเช้านี้ยัง นะฮะ ยังยังยังยัง
แต่ก็เห็นพี่ตูนแน่วันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสนะ

เห็นบรรยากาศแบบนี้เราก็มีความสุขกันแต่เช้า

ใช่แต่ว่าตอนนี้ช่วงลงเนินบางคน

เขาก็เลยต้องมันได้โอกาส
ได้โอกาสที่จะเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองทำเวลาด้วย

ส่วนเงินก็ยังคงบริจาคกันได้ไปอยู่ยอดเงินบริจาคกันหน่อยครับ
ตอนนี้ แปดร้อยห้าสิบสามล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
สตางค์ผมอ่านทันยอดยังไม่วิ่ง

ระยะทางรวม หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสามจุดหกศูนย์ กิโลเมตร
วิ่งมาแล้ว สามสิบเจ็ด วันค่ะ

ก็ให้กำลังใจกันต่อนะฮะเรานำเสนออย่างต่อเนื่องทุกวันเลย
ก็ถ้าความตั้งใจน่าจะยี่สิบเจ็ดธันวานะ

คือเข้าเชียงรายสักแบบยี่สิบห้า วิ่งต่อไปสุดทางที่แม่สาย ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม